นะครับ ตอน นี้ เริ่มแล้วคอนเสิร์ตออนไลน์ของเราเป็นยัง ไงบ้าง ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ หลังจากที่เฮาได้เอิ้นว่าร่วมพลค่ะร่วมพลร่วมพลัง
ของศิลปินฝ่ายบันเทิงที่ได้แสดงพลังค่ะ คอนเสิร์ตออนไลน์ที่เริ่มอยู่ตอนนี้
กระแสตอบรับดีค่ะค่ะเป็นเป็นพลังกำลังใจมากค่ะพี่ต้น
มีมีใคร มามั่ง ตอนนี้ที่มาเสริมทัพเนาะค่ะ มาเสริมทัพอีกตอนนี้ก็คือ
พี่ก้องห้วยไร่ค่ะ น้องเบล เบลถาคณิตค่ะค่ะ แล้วคิวเค
เราจัดโปรแกรมยังไง จัดโปรแกรมกะ เพราะหูว่า พี่ก้องกับเบลเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์ ค่ะ ก็ต้อง ขยายเวลานิดนึงค่ะ แต่ว่าเราก็ดูแลเต็มที่
ก็คือ คัดกรองแล้วก็ ไม่ ให้คนนอกเข้ามาดูแลเต็มที่ค่ะ คัดกรอง
ค่ะไม่ให้คนนอกเข้าค่ะ ค่ะ อืม แล้วมีในในไลน์เขาระบายไหม
ว่าเขาอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย เยอะ ค่ะเยอะคืออยากซื้อบัตร
ออนไลน์ถามว่าแม่ซื้อบัตรยังไงแบบไหนอยากช่วยค่ะ แม่ก็บอก
แฟนเพลงเฮาว่า อ่าวันนี้ไม่ขายบัตร ไม่ขายบัตร แต่เปิดไลฟ์สดให้ดู
ผ่านเพจเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรให้ดูฟรีค่ะ ทั่วโลก
แต่อยากให้กำลังใจซื้อมาลัยออนไลน์ได้ ค่ะค่ะซื้อมาลัยออนไลน์ได้
ปักหมุดหมายเลขบัญชีก็คือ เอ่อ หมายเลขบัญชีของพี่ก้อยค่ะ
วันนี้ไม่ไม่ไม่มีบัญชีของแม่ เพื่อ ลดแรงเสียดทานลงค่ะ
แต่แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
เราคิดดีคิดบวกให้กำลังใจกันดีกว่าพศนี้เนาะ ไว้พอไหม
ถ้าไม่พอนะคะเราก็จะปฏิบัติตามเงื่อนไขกติกาคือ
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบก็ขยายเวลาที่จะจัดคอนเสิร์ตอีกวันหนึ่งค่ะค่ะ
แต่พรุ่งนี้ก็จัดแน่นอนละ จัดแน่นอนค่ะจัดแน่นอนเพราะพรุ่งนี้ก็
ปอยฝ้ายมาลัยพร จักรจันทร์ดาวไพรค่ะนางโกงนางลายในตำนานของทีมงานเสียงอีสานค่ะ
ลูกเสียงอีสานค่ะสิมามื้ออื่นเป็นหลักค่ะ แล้วของตัวแม่เองของเสียงอีสานเองขึ้นไหม
หรือวันนี้ปล่อยให้พวกลูก อ่ามื้อนี้ค่ะก็จะให้เป็นลูกๆในพลังหมอลำ
ที่เพิ่นมาซะมากกว่าค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นอ่า แล้วพรุ่งนี้อะ
ทีมงานเสียงอีสานเป็นหลักค่ะ แม่ด้วยค่ะ ค่ะ เพื่อที่สิขอบคุณ ครับผม
ผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมช่วยให้กำลังใจและสร้างพลัง
ให้ได้ย่างก้าวข้ามปัญหาวิกฤตไปค่ะ เราแบ่งแบ่งเวลาให้คิดว่าให้คนละกี่นาทีที่ขึ้นเวทีนะครับ เอ่อ
อันนี้แม่บอกกำหนดแม่บอกแม่ในในมุมมองของแม่นะคะ
คือไม่บีบไม่บิด ค่ะ ค่ะแล้วแต่อยากให้ศิลปินได้แล้วแต่
เอ่อได้แสดงพลังออก แล้วก็ผู้ใดอยากเปิดใจอยากเว้าหยังในโควิด
อยู่ตกงานนี่ก็ให้ได้แสดงและพูดออกมา ให้ได้ระบายดีกว่าเนาะ
ได้บอกแฟนเพลงว่าเฮาทุกคนค่ะบ่แม่นแต่แม่นกน้อย
คือตกงานก็ลำบากด้วยกันค่ะ ถ้าพูดถึงเลิกงานไปแล้ว
ยอดที่ได้มีมาลัยออนไลน์หรือคนร่วมสนับสนุนตัวนี้
เราเปิดเผยจะเปิดเผย ให้ เปิด เผยได้ค่ะ เปิดเผยได้ค่ะ
ในส่วนของแม่ที่เป็นบัญชีที่แม่ปักหมุดไว้
เพราะว่าในแฟนของของเสียงอีสานพลังของแม่เนี่ย
แม่ว่าอยู่ในกลุ่มรากหญ้าค่ะ ตอนนี้ของแม่ได้สองแสนสองหมื่น
ค่ะ บัญชีแม่นะคะ สองแสนสองหมื่น ครับ
แต่วันนี้ที่เริ่มเปิดคอนเสิร์ตที่ไร่ก็จะเป็น ปักหมุดหมายเลขบัญชีของพี่ก้อย
ค่ะค่ะคนละหนึ่งบาทใช้เปิดเผยได้
คนละหนึ่งบาทห้าบาทที่โอนเข้ามาคือแม่ประทับใจซึ้งใจมากค่ะค่ะ
แต่ไม่โกรธนะเรื่องดราม่าอะไร นะ ไม่ ไม่โกรธคือตอนเนี้ย
แม่เข้าไปดูคอมเมนต์เนาะหลังจากที่อ่าเฮาแถลงแม่แถลง
ไปแล้วว่าชี้แจงแล้วว่า บัญชีของแม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้
แม่เป็นหยังต้องตัดสินใจแบบนี้ ที่จะต้องออกมาขายบ้านตองห้า
ขายนี่คือเพื่อ ช่วยองค์กรยื้อองค์กรแล้วก็ซอยซอยภาคีเครือข่ายหมอลำของเฮานี่ค่ะ
ยืมเพิ่นมาเอาของเพิ่นมาเราก็ต้องคืนเพิ่นไป หุ้นส่วนด้วยก็เหมือนกันค่ะ
ฝากบอกอะไรท่านผู้ชมที่จะมาดูออนไลน์เรา ฝากบอกท่านผู้ชมว่า มื้อนี้
หากการแสดงมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดหรือแม่นกน้อยได้เว้าพูดอะไรผิดไปก็ก็ขออภัยค่ะ ขออภัยคือไม่โกรธไม่นอยกันค่ะอโหสิค่ะ